เมนูขนมจีนเนี่ยนะเป็นเมนูยอดฮิต
งานบุญงานบวชงานมงคลเขาก็ใช้ขนมจีนกันใช่ไหม

ใช่ค่ะแต่มันก็คงไม่ธรรมดา
เพราะว่าเมนูขนมจีนที่จะนำมาเสิร์ฟนั้น
มันมีส่วนประกอบมีวัตถุดิบที่เก๋ไก่มาก
เรียกว่าเป็นระดับอินเตอร์เลยทีเดียว

ว้าวไม่ค่อยแน่ใจค่ะ

เขาทานขนมจีนกับอะไรคะ?
นี่ไงเห็นชัดเลยว่ามันคือจิ้งหรีดทอด

ไม่เคยมีแน่นอนแบบนี้เพราะว่าอะไรคุณค่ะ
ที่นี่นี่ถือว่าเป็นเมนูที่ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครแน่นอน

ใช่แล้วค่ะเป็นขนมจีนน้ำยาจิ้งหรีดนั่นเอง
เอามาดูมาดูกันที่นี่ที่ไหนล่ะจ๊ะ
ที่บ้านแสนต่ออำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เอ่ยชื่อนี้แล้วนะคะต้องบอกว่าเป็นหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อว่า
เลี้ยงจิ้งหรีดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เขาเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะส่วนมากจะเป็นจิ้งหรีดขายนะคะ
มีทั้งจิ้งหรีดสดจิ้งหรีดอบแห้งรวมไปถึงขนมจิ้งหรีดต่าง

เรียกว่าทำออกมาตามความต้องการของตลาด
เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ตลาดต้องการก็คือเมนูใหม่
อย่างเมนูขนมจีนจิ้งหรีดน้ำยาปลาน้ำยาป่านั่นเอง น้ำยาปลาปะปะปะปะ สูตรนี้นะคะชาว
ตบท้ายลงไปถึงจะถือว่าเมนูนี้อร่อยแบบสมบูรณ์แบบ อ้าวคุณชิสาอารมณ์มันก็คล้ายๆกับโรยแบบ แคบหมูแล้วมั้ง เออหรือว่าแบบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูภาพเขากินคำใหญ่

อย่าให้เขาอวดอ้างเราแบบนี้เราไปพิสูจน์กันด้วยตัวเองนะคะ
ที่บ้านแสนต่อตำบลบัวใหญ่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
หรือไปที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ให้หมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ติดต่อนะจ๊ะ

คือหลายที่เขาเริ่มเอาไป ดัดแปลงที่จะออกมาเป็นเมนู

มีโปรตีนสูงด้วยพวกแมลงแบบนี้คือเขามีการทำงานวิจัยเลยนะ
ชาวต่างชาติเขาก็สนใจหันมาทานตัวแมลงเนี่ยเยอะกันมากขึ้น
ถึงบอกว่าเป็น เมนูอินเตอร์ ใช่เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงกันแล้วจิ้งหรีดอะ
จิ้งหลีดเลี้ยงใช่ไหมก็มีไข่อะไรอย่างนี้มันก็จะมีความมัน